วันนี้เราจะไปที่ถนนเข้าสารครับซึ่งก็อยู่ในโครงการนำร่องเช่นกัน
ซึ่งถนนคนเดินที่เข้าสารเป็นจุดเช็คอินยอดนิยมของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
แลนด์มาร์คสำคัญนะครับที่นักท่องเที่ยวต่างชาติไม่พลาด
ถนนสายนี้คึกคักไปด้วยแสงสียามค่ำคืน พร้อมกับสตรีทฟู้ดหลากหลายให้ลองชิม
ตามคุณชฎารัตน์โภคธนวัฒน์ไปชมแล้วก็ชิมเสน่ห์ของสตรีทฟู้ดที่ข้าวสารกันครับ
เสียงเพลงคลึกคลื้นเริ่มต้นตั้งแต่พลบค่ำแสงไฟสว่างสวัยตลอดสองข้างทาง
ผู้คนเดินขวักไขวเป็นเสน่ห์ที่น่าหลงไหลของถนนคนเดินแห่งนี้

สิ่งที่บรรดานักท่องราตรีไม่ควรพลาด คือสตรีทฟู้ดที่เรียงรายอยู่สองฟากถนน
รอให้เราเข้าไปลิ้มลองถึงที่
ผัดไทยใส่ลงไปในกระทะร้อนผัดกับไข่และผักหลากสีสัน
เป็นเมนูยอดนิยมของที่นี่เลยค่ะ
อาหารไทยที่ชาวต่างชาติหลายคนมาไทยแล้วต้องลองมาชิมด้วยตัวเองสักครั้ง
ขอบคุณค่ะ
และนี่แหละค่ะคุณผู้ชมเมนูผัดไทยค่ะ
เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะ ที่ได้รับความนิยมจากชาวต่างชาติที่มาเดินที่ถนนข้าวสารค่ะ
ซึ่งในละแวกนี้ก็มีร้านขายผัดไทยอยู่ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ร้านเลยค่ะ
เรียกได้ว่าใครมาก็ต้องมาสั่งค่ะ
เจ้าของร้านบอกว่าเมนูที่นักท่องเที่ยวนิยมสั่งกันมากที่สุด
คือผัดไทยใส่ไข่ธรรมดานี่แหละค่ะ
สนนราคาจานละ สามสิบ บาท
ก็ไม่ใช่มันแค่ต้องมีทุกอย่าง
สั่งแล้วจะนั่งทานที่ร้านหรือเดินไปทานไป
ชมแสงสีข้าวสารยามค่ำคืนก็ชิลไปอีกแบบค่ะ
ที่เห็นขายกันหลายเจ้าเลยคือบาร์บีคิวปิ้งค่ะ
ไม้ละสิบบาทเท่านั้นมีทั้งไก่หมูและเนื้อให้เลือก
ขายคู่กับข้าวโพดปิ้งได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวต่างชาติไม่น้อยเลยค่ะ
และที่ฮอตฮิตไม่แพ้กันคือเมนู unseen
อย่างบรรดาแมลงทอดต่างๆค่ะ
เห็นนักท่องเที่ยวหลายคนลองซื้อมาทาน
แชะภาพคู่เป็นที่ระลึกอีกด้วย
อากาศร้อนแบบนี้อยากได้ของหวานเย็นชื่นใจ

ไอศครีมกะทิใส่ในลูกมะพร้าวทานกับเนื้อมะพร้าวอ่อน
หอมหวานชื่นใจใครก็ซื้อ
อีกหนึ่งซิกเนเจอร์ที่ขายดิบขายดีของที่นี่ค่ะ
สำรวจราคามาแล้วทุกเจ้าอยู่ที่ถ้วยละ ห้าสิบ บาท
หรือบางเจ้าขายเป็นโคนโคนละ ยี่สิบ บาท
ถูกใจทั้งไทยฝรั่งจีนเกาหลีเลยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นอาหารทอดปิ้งย่าง

ให้นักท่องเที่ยวได้ช็อปชิมชิว
กับบรรยากาศสตรีทฟู้ดแบบไทย
คึกคักไปด้วยแสงสียามราตรี
เมนูอาหารแบบที่หาทานที่อื่นไม่ได้

แวะเวียนมาเช็คอินที่นี่ค่ะ ชดารัตน์ โภคธนวัฒน์ ข่าวไทยรัฐที